เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉียดหมื่นแล้วนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้ที่มีการรายงานออกมาจากสบคนะครับ
คือ เก้าพันเก้าร้อยเก้า ราย
ตัวเลขตรงนี้นะฮะ เก้าพัน กว่ามาสองวันแล้ว
ก็หลายคนเป็นห่วงถึงสถานการณ์นะครับว่า
ทำไมผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ผู้ติดเชื้อในเรือนจำก็ไม่มากแล้วครับ สี่สิบห้า ราย
ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศก็ไม่มากนักนะครับแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดราย
ผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะฮะตั้งแต่บ้านเรามีการระบาดมา
คือ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสอง รายนะครับ
รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์

ผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเรา สองหมื่นสองพัน กว่ารายนะครับ
ตัวเลขของการหายป่วยกลับบ้าน เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด รายนะครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อที่ยังคงรักษาอยู่ก็ยังเยอะนะฮะ

แล้วก็มีผู้ป่วยที่มีอาการหนักห้าร้อยสิบหกราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจไม่มากนักนะครับ
รายเรื่องของตัวเลขน่าเป็นห่วงจริงนะฮะ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบตั้งแต่ที่มีโอมิครอนมาในบ้านเรา
ถือว่า เก้าพันเก้าร้อยเก้า รายวันนี้นี่คือสูงที่สุดเลยนะคะ ใช่